คนไทยมีน้ำใจแล้วก็ไม่เคยทิ้งกันนะคะ
มาที่อีกหนึ่งภาพเหตุการณ์ค่ะเป็นภาพของทหารของพระราชา
เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเช่นเดียวกัน
เขาแบกคนที่เป็นลมค่ะหลังจากไปร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบารมีค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าโกเมศแจ้งกมลได้โพสต์ภาพทหาร
กำลังช่วยเหลือแบกผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นบนหลัง
หลังจากเป็นลมขณะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

โดยนำไปส่งยังเต็นต์ปฐมพยาบาล

และผู้คนที่ยืนอยู่เนืองแน่นจำนวนมากนะคะ
จนกระทั่งแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังหลายๆเพจ

มียอดไลค์กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้ง

จากผู้คนในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่า

พลทหารบุญส่งขอเห็นกลาง
มีตำแหน่งพลบริการกองพันทหาร
สารวัตรสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ
เป็นนายทหารที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน
ที่เป็นลมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง

แล้วก็ข้อความชื่นชมพลทหารบุญส่งขอเห็นกลาง
เล่าว่าพลฐานบุญส่งมาอยู่ประจำจุดกระทรวงกลาโหมทุกวัน

ช่วยอาสาสำนักงานแพทย์ยกขนส่งทุกอย่าง
อากาศร้อนแค่ไหนน้องก็แกร่งมาก
ปฏิบัติงานตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้
ทำงานเข้มแข็งตั้งแต่เช้ามืดจนค่ำนะคะ